เขาบอกโอ้โหนึกว่าห้ามคนอ้วนขึ้น

แล้วเขาบอกเป็นมาตรฐานของโลกด้วย

เพราะว่าทุกวันนี้โรคอ้วนก็บรรจุให้เป็นโรค
แห่งความป่วยเจ็บป่วยแล้วด้วยนะคะ
เอาละค่ะมาดูเรื่องราวของเกษตรกรกันบ้าง
หลังจากที่ผ่านพ้นฤดูการทำนาไปแล้ว
เขาก็จะมาปลูกผักขี้หูด
ซึ่งถือว่าเป็นผักพื้นเมืองของที่นั่น

จะมีการปลูกเพื่อเอาเมล็ดพันธุ์ขายให้กับเอกชน
ระยะเวลาในการปลูกก็แค่ประมาณหนึ่งร้อยสิบวัน

ติดตามจากรายงานคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
สร้างรายได้เสริมจากการขายเมล็ดพันธุ
ไปจนถึงลดปัญหาการบุกลุกพื้นที่ป่าค่ะ
เกษตรกรเล่าว่าเดิมพื้นที่นี้คือแปลงนาข้าวนะคะ
เอกชนได้เข้ามาส่งเสริมให้มีการปลูกพืชหลังนา
โดยให้เมล็ดพันธุ์ผักขี้หูดมาประมาณ ยี่สิบ กรัมเพื่อปลูกและขายพันธุ์ให้กับ
ที่รับซื้อถึงกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท
ทำให้มีรายได้กว่า หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะ
ทางสอนแดงมาแนะนำให้เราปลูกขี้หูด
ก็ปลูกขี้หูดก็มีรายได้ขึ้นมาก็ดีใจค่ะ
เช่นเดียวกับพินหารดานิจารเล่าว่า
ปลูกผักขี้หูดไว้ประมาณหนึ่งงาน
โดยการปลูกก็ไม่ยากเพียงปรับดินให้ร่วนสุยแล้วหยอดเมล็ดลงดิน
ให้น้ำในช่วงแรกใช้เวลาเพียง หนึ่งร้อยสิบ วันก็เก็บเกี่ยวได้
คาดว่าทั้งหมดนี้จะเก็บได้ประมาณ สามสิบ กิโลกรัม
คิดเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเลยค่ะ
ขณะที่ภาคเอกชนที่รับซื้อบอกว่า
พื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่แรกในการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้านออร์แกนิค
เนื่องจากว่าพื้นที่นี้ส่วนใหญ่ปลูกผักอินซี
เพื่อส่งขายให้กับร้านภูฟ้าอยู่แล้วนั่นเองค่ะ
เมล็ดพันธุ์ผักอินทรีย์เนี่ยก็มีค่อนข้างจะมีความต้องการสูงในตลาด
เนื่องจากว่ากระแสเรื่องของความรักสุขภาพ
นะครับและกระแสของการต่อต้านสารเคมีเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น

เมล็ดพันธุ์ที่ผลิตบนพื้นที่ภูฟ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ผักอินทรีย์
นั่นก็หมายความว่า มูลค่าในการจำหน่ายที่เกษตรกรสามารถจำหน่ายเนี่ย
ก็จะมีมูลค่าที่ที่สูงขึ้น
ก็จะเป็นการเพิ่ม รายได้ครับให้กับสหกรณ์
จากผักขี้หูดเอกชนยังส่งเสริมให้มีการปลูกบวบหอมพันธุ์พื้นเมือง
ซึ่งตอนนี้เกษตรกรได้เพิ่มมูลค่าจากใยบวบทำเป็นรองเท้าแตะ
ใยขัดตัวส่งขายผ่านร้านภูฟ้าอีกด้วย
เรียกได้ว่าตั้งแต่ปลูกขายเมล็ด
ใยที่เหลือทุกชิ้นส่วนสามารถสร้างรายได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพ อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน